ลุงป้อมเนี่ยบิ๊กป้อมหัวหน้าพักเก่า
ดูแข็งแรงขึ้นนะตั้งแต่เป็นรักษาการนายก
ท่านก็แข็งแรงอยู่แล้วนะคะใช่ คือ
คือนักข่าวหรือประชาชนเขาเพิ่งเห็นภาพท่านแบบ
ลงรถขึ้นรถแบบไม่ต้องมีใครพยุงอะไรยังไงแล้ว

ก็ยังเห็นว่าจริงท่านก็ยังแข็งแรงเวลาเข้าไปคุย
สมองท่านก็ยังเฟรชท่านก็ยังสามารถที่จะทำงาน
ได้ได้ตามปกติอะค่ะคุณอุ๋ย
ไม่ใช่แบบรองนายกอายุเจ็ดสิบเจ็ดที่แบบคนคิดว่าไม่แข็งแรงแล้ว

เอาอย่างนี้เดี๋ยวไว้วันไหนพาคุณอุ๋ยไปพิสูจน์ด้วยกันดีกว่า
จริงป่ะ ไปนะ อยากจะอยากจะคุยอยู่กับบิ๊กป้อมอยู่เหมือนกัน

หรือว่าตอนจะมาอยู่ประชาธิปัตย์ได้คุยกับกับบิ๊กป้อม
ยังไม่ได้เรียนท่านนะคะตอนที่จะมาสมัครค่ะ
แต่ว่าก็แต่ว่าวันที่ออกไปไปกราบเรียนท่านก่อน

เพราะว่าตอนที่มาเข้าพลังประชารัฐเนี่ย

แล้วก็มีช่วงเปลี่ยนผ่านเป็นพลเอกประวิทย์
ซึ่งตอนออกมาก็ไปอธิบายเหตุผล

เพราะว่าตอนนั้นก็ไปเรียนท่านว่า
ก็เป็นการตัดสินใจที่เกิดขึ้นค่อนข้างกระทันหัน
แล้วก็ก็คงขอออกมาสักพักก่อน
ก็คงต้องมานั่งทบทวนตัวเองในหลายเรื่องก่อนค่ะ

ท่านก็เดี๋ยวว่าท่านคงรู้นิสัยว่า
เราก็ค่อนข้างจะ ไม่อยากใช้คำว่าดื้อ
แต่เราก็จะมีจุดยืนในความเห็นของตัวเองค่ะ

สุดท้ายฮะขอสามคำถึงบิ๊กป้อมหน่อยได้ไหม

เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง